แม่ผู้ปกครองพาไปท่องเที่ยวไปเล่นน้ำตามสถานที่ต่าง
แล้วก็อยากให้ดูคลิปนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
สระน้ำที่เด็กไปเล่นเนี่ยแม้ว่าจะเป็นสระเด็ก
เด็กยืนถึงแต่ก็ไม่ได้ปลอดภัยนะ
เขาอาจจะจมน้ำได้เหมือนคลิปอุทาหรณ์ที่จะพาไปดูคลิปนี้ค่ะ
โดนลุม โดนลุมแล้ว คุณผู้ชมเห็นไหมคะ

เด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีฟ้าหน้าทิ่มแล้วก็จมน้ำไปอะค่ะ
น้องพยายามตะเกียกตะกายคว้าขอบสระแต่คว้าไม่ถึง

คือโชคดีจริงผู้ชายที่อยู่ในสระเขาเห็นพอดีเลย
แล้วก็พุ่งตัวเข้าไปช่วยเหลือรีบไปอุ้มให้เด็กยืนขึ้นมา

เนี่ยค่ะแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสระน้ำสาธารณะแห่งหนึ่ง
เด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีฟ้าน้องจมน้ำนะคะมากับญาติ
แต่ญาติเนี่ยไม่ได้ลงมาเล่นน้ำด้วย อ๋อ
ส่วนผู้ชายเนี่ยเขาตัวใหญ่เนี่ยเขามาเล่นน้ำกับเด็กชายอีกคนนึง
นี่ไงเขาก็ดูทางลูกเขาอยู่แต่เพราะเอิญหันไปเห็นพอดีโชคดีมาก
โอ้จังหวะไปเจอพอดีเลยอะค่ะก็ เลยเข้าไปช่วยได้ทัน ค่ะ
เอาจริงถ้าไปช่วยช้ากว่านี้
เด็กผู้หญิงเสื้อสีฟ้าเนี่ยอาจจะจมน้ำหมดสติได้นะคะ
เอาล่ะชาวเน็ตเห็นนี้เข้าไปแสดงความเห็นว่าผู้ใหญ่เนี่ยมักประมาท
เมื่อเห็นว่าเป็นสระเด็กเนี่ยน้ำตื้นเด็กยืนได้
แต่จริงแล้วไม่ว่าจะน้ำตื้นหรือว่าน้ำลึก
เด็กที่เขาว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยเขาสามารถจมน้ำได้นะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นหากเด็กว่ายน้ำไม่เป็น
เอาล่ะควรใส่อุปกรณ์พยุงตัวไหม

ไม่ควรปล่อยให้เด็กเล่นน้ำตามลำพังไหม

จากนี้ยังมีชาวเน็ตเขาตำหนิเรื่องของสีชุดว่ายน้ำด้วยนะคะ
บอกว่าเนี่ยสระน้ำก็เป็นสีฟ้าแล้ว
ควรจะหลีกเลี่ยงชุดที่เป็นสีฟ้าไหม
เพราะว่าจะดูกลืนไปกับสระน้ำไง
ทำให้เกิดเหตุไม่คาดฝันแล้วอาจจะมองไม่เห็น
ว่าเด็กแค่ว่ายน้ำหรือว่าเด็กกำลังจะจมน้ำ

เนี่ยถ้าโชคดีจริงที่พี่ผู้ชายคนนี้เขาอยู่ในสระด้วย ใช่ค่ะ
ก็เลยพุ่งเข้าไปแล้วก็ช่วยเหลือได้ทัน
คือบางทีสระเด็กไม่ค่อยมีผู้ใหญ่ลงไปหรอก

น้องคนนี้เป็นลักษณะของการเสียการทรงตัว
พอการเสียการทรงตัวเขาไม่รู้ว่าเขาจะกลับจากท่านี้

ระมัดระวังนะคะอย่าให้คลาดสายตานะคะ